ลับกันแหละครับ เพราะว่ามันมันก็เป็นช่วงแล้วก็ เอาจริงๆไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะ
เราก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้น
เพราะว่าเวลาเรา plan แบบอย่างเช่นโปรเจกต์การแสดงเราอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าที่ผ่านมาผมแพลนว่าผมจะออกมาทุกปีอะ

มันจะกลายเป็นปีเว้นปีตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็ด้วย

แต่ว่าอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่เข้าใจแล้วว่าจริงแล้ว
อยากผลิตงานออกมาให้ทุกคนดูได้ทุกปีนั่นแหละ

แล้วไม่ใช่คนเบื้องหน้าด้วยคนเบื้องหลัง

แล้วเรารู้สึกเราอยากสัมผัสทีมงานหลายๆแบบ

แต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราไม่ทำงานกับคนไม่มีชื่อนะ

ได้คุยกันเราจะรู้เลยว่าเขาอยากทำงานจริงหรือเปล่า
หรือเขาแบบมี passion ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมมาชอบทำงานกับคนมี passion
แต่ว่าเรื่องบทก็ไม่ได้เข้มข้นน้อยลง
ผมก็ยังยังรู้สึกว่ายังพิถีพิถันเพราะว่าเราไม่ได้มีความคิดจะอยู่กับที่
เรายังอยากแบบไปข้างหน้ายังอยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยังพัฒนาได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับ มีบทไหนที่เราแบบเฝ้ารอไหมคะต่อแบบ อยากจะเล่นอยากจะลุยสักทีแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส
ถ้าเป็นเรื่องนี้น่าจะเลิกพูดไปนานแล้วครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า บทที่นักแสดงรอมัน
ในความคิดผมมันไม่มีครับ มันอยู่ที่จังหวะช่วงเวลาช่วงชีวิต
มากกว่า แล้วก็อยู่ที่ว่าแบบช่วงนั้นผมอินอะไรด้วยแบบบางครั้งบทดีมาก แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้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

บทเองแล้วคุยกับนักเขียนบทสักคนหนึ่งแล้วทำมาสักเรื่องหนึ่งไหมแบบในในในบทที่เราตัวเองอยากเล่นจริงๆเลย
จริงที่ผ่านมามันก็คือคืนนะมาตลอดแหละครับ แต่เราแค่แบบไม่ได้ออกหน้ามากขนาดนั้นที่จะแบบ
แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่าง แต่เราอะชอบช่วย ชอบช่วยแบบพี่ๆคนอื่นว่าแบบเอ้ยมีอะไรผม
วิตประจำวันเยอะอะแบบเออแบบเช่นแบบช่วงหนึ่งมันอินงูอย่างเงี้ยมันก็จะอินสัตว์

อย่างพี่แอนนี่คือ เพราะเขาเป็นคนที่ผมอยากทำงานด้วย
ผมรู้สึกว่าชอบไฟในตัวเขา มันร้อนแรงด
แอนมาบ้างไหมคะแบบว่าเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ต่อให้เราได้ยินแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม
มันไม่ได้แปลว่าเราจะเจออย่างนั้น

แต่สิ่งที่ผมเก็บแล้วผมแบบจำแม่นเลยก็คือ

ผมเลยรู้สึกว่า เอ้ย เอาแค่เนี้ย
แค่ประโยคสั้นๆ passion มันแบบแน่นมากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าพี่เขาพร้อมเริ่มเมื่อไหร่ผมก็พร้อมเริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกอาจจะต้องไปชวนกันวิ่งก่อน

Skill ไม่มีอาจจะมีขาที่ยาว ผมเดินเร็วสู้ได้

ก็ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปฮะ

เช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เพราะมันก็ต้องไปสูดอากาศไงสวนเบญจกิติ

ไม่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลเดี๋ยวถ่ายส่งกันบ้าน

หรือเดี๋ยวผมวิดีโอคอลแม้ตอนวิ่งว่าพี่ผมวิ่งอยู่นะ

เราข้ามเรื่องหน้าตาไปเนาะ เออ

หมายถึงว่าอย่างอย่างสไตล์แต่งตัวผมรู้สึกว่าคนเรามันเปลี่ยนตลอด
แล้วก็ยุคนี้เอาพูดจริงผมเริ่มอินเสื้อผ้าผู้หญิง
พูดจริงๆว่าเพราะว่าเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเราเราอยากทำให้ทุกคนเห็นว่า
มันไม่มีกำแพงหรอกไม่ว่ามันจะ casting ผู้หญิงหรือผู้ชาย

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดใส่ขาสั้นอยู่แล้วมันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่าง เราเห็นเราเห็นรูปเรารู้สึกว่าเหมือน พี พีไหมแต่ไรเออ เพราะหลายคนบอกว่าถ้าโพสแล้ว ไม่
เอาจริงป่ะตอนลงคือมั่นสุดๆว่า

ไม่รู้สึกเอาจริงๆเพราะว่าผมผมกับพีอะ

เอาจริงเวลาใครจะบอกว่าแบบเหมือนหรืออะไรอย่างนี้คือ
มันรับได้หมดนะฮะแล้วยิ่งเราเราทำงานอยู่ตรงนี้ด้วย
มันมันก็ไม่ได้แปลกมันก็เป็นความคิดส่วนบุคคล
แต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็รู้รู้ตัวเองแล้วกันว่า

กังวลบ้าง สิบหก มั้ง
ดู ดูแต่ว่าผมเป็นคนดูไม่ค่อยละเอียดจะมีพี่กบผู้จัดการอะช่วยเรื่องคือพอมันบานอะมันจะมีเหลี่ยมที่ต้องระวัง เช็คความเรียบร้อย
ใช่ปะล่ะ มี ก็จะมีทักบ้างว่า เอออันนี้ลบได้ไหม ดึงได้หรือเปล่า หรือเบลอนะ หรือเราจะแปะทับไปเลย
เพราะตอนนี้มันมีรูปหนึ่งที่กำลังจะลง แล้วมันอาจจะแบบมันอาจจะต้องใช้วิธีแปะเลยถ้าจะลงอ่าเดี๋ยวพี่ save เลย
มันอยู่ในกล้อง แต่รูปมันดุดันประมาณหนึ่งเราเห็นไม่ตรงกัน

ทุกๆองศา ไม่เราก็
หมายถึงว่าผมอะเป็นคนที่สมมติว่าผมบอกว่าหน้านี้ดี
ทุกคนจะพูดว่าไม่เห็นดีเลย

จริงๆมันมีมันมีเสียใจมาเขามีความสุขกับเราว่ารูปเนี้ยมันหน้าเราดีแต่คนอื่นรู้สึกว่าไม่ใช่
เสีย self เลยเพราะว่ารู้สึกตัวเองมาไกลมากจากเด็กผู้ชายที่ไม่ชอบถ่ายรูป
วันนี้พยายามถ่ายรูปได้บ่อยผมว่าผมมาไกลมากแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยพยายามแล้วนะ สุดๆแล้วเหมือนกัน

ซึ่งเราก็คิดว่าแฟนคลับเราไม่น่าอยากให้เราถึงจุดนั้นที่เราแบบไม่ใช่ตัวเอง

ถามขนาดนั้น ยากจังเลยอะ ผมเป็นคนที่ ส่วนใหญ่รูปมันจะดีเสมอ
ถ้ามีคนชวนถ่าย ก็มาตรงนี้สิมาตรงนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นแบบสมมติวันหนึ่งเราแบบมี feel เราอยากถ่ายรูปอะ
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยสิอันเนี้ยพังแล้ว
เพราะว่าเราเราเราไม่ได้มีเซนส์ขนาดนั้นที่ว่าตรงนี้มันจะดี
แต่ถ้ารูปดีสุดนะเอาในชีวิตเลยนะรูปแฟนคลับ
มันเหมือนกับว่าถ่ายด้วยความรักอะ เอาจริงปะ
คือแบบทุกการกระดิกนิ้วที่มันมาจากความรักรักรักอย่างเงี้ย
แล้วแบบเอาจริงจะมีใครนั่งเลือกรูปให้เราขนาดนี้วะ

เราถ่ายสิบรูปแฟนคลับถ่ายไปพันรูป ใช่
หนึ่งรูป ใช่ ก็ขอบคุณแฟนคลับว่าขอบคุณที่เลื่อนรูป
ขอขอย้อนไปรูปขา สั้นค่ะนอกจากสาวๆแล้วมีแบบว่าคอมเมนต์แบบพี่ๆแบบว่า แบบสายแบบอะไรอย่างงี้มาแซวเราบ้างไหม ฮะ

สาวอะไรเงี้ย อาจจะเราอาจจะแบบว่ามีแบบคนมาชื่น ชอบเยอะขึ้นมาแซวเราอะไรเงี้ยอ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแก๊งแก๊งหน้าผมของผมก็เป็นเรื่องปกติครับ

บอกว่าใส่อีกสิใส่อีกชอบอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าผมว่า ผมไม่ค่อยเจอคนไม่มีมารยาทอะครับ
เอาตรงๆมันมันเป็นความโชคดีของเรามั้งว่าแบบ
ผมไม่ค่อยเจอคนที่แบบ

คนมาวิจารณ์รูปร่างหรือมุมหน้าคนอื่น
มันเป็นเรื่องมารยาทนิดนึงเหมือนกันอะที่แบบ

ใช่ ครับ ฮะ รอบหน้าตั้งกว่าสิบหกได้ไหมคะ ตั้งกว่าสิบหกได้ไหมสิบสี่ได้ไหม อันเนี้ยสุดแล้วพี่
ขายาว สี่สิบสี่ ใส่
สิบ เออไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ใช่ ไม่ได้แล้วเนาะ

ขอบคุณครับ